ผู้ชายคนหนึ่งน้อยใจชีวิต
ไอ้เรามันจนไม่รู้จะพึ่งใคร
และอีกอย่างขอเรียกร้องความเป็นธรรมให้กับคนตาย

ซึ่งถูกรถเมทับตั้งแต่เดือนตุลาคมเสียชีวิตไปนะ

ส่วนผู้กระทำผิดหรือว่าทางฝ่ายรถเมย์เนี่ย
เขาบอกว่าโอ้โหบ่ายเบียงไปหมดเลย
พอไปถามตำรวจโทรไม่ติดฮะ
เจ้าของคดีติดต่อไม่ได้เลย

ผู้ชายคนนี้เลยตัดสินใจฮะมานอนตรงนี้ครับ
นอนตรงเกาะกลางแยกรัชโยธิน
ตรงจุดที่เมียเขาตายเนี่ยเขาชี้จุดให้เลยนะเมียเขาถูกรถทับตรงนี้เมื่อวันที่สิบห้าตุลาคม ผมยังเศร้าไม่หายผมยังเสียใจไม่หายและสิ่งที่สำคัญ
ผมจะต้องเรียกร้องขอความเป็นธรรมให้กับเมียผม

เขามีการแชร์ภาพของผู้ชายคนนี้
กำลังนอนอยู่บนเกาะกลางถนนแยกรัชโยธิน
พร้อมกับรูปถ่ายของนางดวงใจผู้เสียชีวิตนะฮะ
ซึ่งเป็นภรรยาของเขาเองแล้วก็ป้ายข้อความที่ระบุว่า
ชะตากรรมหรือสังคมกลั่นแกล้ง
เรื่องนี้นะครับพอในโลกโซเชียลมีการแชร์กัน
เมื่อคืนนี้ทางตำรวจสนผลโยธิน
เข้าตรวจสอบบริเวณเกาะกลางตรงถนนรัชดา

หลังจากที่มีชาวเน็ตเขาแชร์กัน
เจ้าหน้าที่ก็เข้าไปตรวจสอบกรณีนี้ให้นะครับ
โดยกรณีนี้ต้องย้อนกลับไปถึงเหตุการณ์
ที่เกิดขึ้นกับเมียของเขาคือวันที่สิบห้าตุลาคม
เขาก็เล่าให้ฟังเล่าให้ทีมข่าวฟัง

เมื่อกี้นะฮะที่เห็นที่เขาถือป้ายอยู่เขียนด้วยลายมือเนี่ยนะครับ
บอกว่าเมียเขาโดนรถเฉียวแล้วเหยียบตายตรงนี้
ไปสองเดือนยังไม่เห็นความรับผิดชอบของรถขอสมกสายสามสิบเก้า
ลูกกับผัวตกงานลำบากอยากรู้แม้แต่ค่าทำศพก็ไม่เห็น
อนสังคมโซเชียลถ่ายแล้วก็แชร์ข้อมูลตรงนี้ด้วย
และเมื่อเจ้าหน้าที่มาถึงที่ผู้ชายคนนี้
เขามาค้างคืนตรงนี้เลยนะเกาะกลางถนนเลยนะฮะ
ก็พบผู้ชายคนนี้อยู่บริเวณเกาะกลางจริงนะครับ
ผู้ชายคนนี้ก็คือนายโชคชัยอายุสามสิบหกปี
ทีนี้ครับเจ้าหน้าที่ก็เชิญตัว
มาสอบสวนที่สนพหนโยธินสอบถามข้อมูล
ว่าเกิดอะไรขึ้นกับชีวิตนะฮะ
แล้วก็ทราบชื่อว่าคือนายโชคชัยใบยพฤกษ์อายุ สามสิบหก ปี
เป็นชาวจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ

บอกว่าก่อนหน้านี้ผมมีอาชีพเป็นช่างไฟฟ้า
บริษัทเอกชนแห่งหนึ่งตกงานได้ไม่นานจากพิษโควิด สิบเก้า
ซึ่งในวันเกิดเหตุคือ สิบห้า ตุลาคม
ก็ลูกชายวัยสิบเจ็ดปีได้ขี่รถจักรยานยนต์
พาเมียของผมไปทำงานที่ห้างสรรพสินค้า

ซึ่งขณะที่ขี่รถจักรยานยนต์กันออกมา
ตามทางคู่ขนานถนนผลโยธิน

เมื่อมาถึงแยกรัชโยธิน

ถูกรถเมย์โดยสารประจำทางสาย สามสิบ
ชนท้ายรถจักรยานยนต์ของลูกและเมียผม
รถจักรยานยนต์ล้มคว่ำ
ก่อนที่รถเมย์จะเหยียบร่างของภรรยาผม
เหยียบทำให้ภรรยาผมเสียชีวิตในที่เกิดเหตุ

หลังเกิดเหตุนะครับเขาได้ร้องทุกข์กับพนักงานสอบสวน
สนผลโยธินขอให้เรียกคู่กรณีมาสอบสวน
โดยคู่กรณีก็ได้แจ้งให้ผมดำเนินการ
เรื่องของการประกอบพิธีทางศาสนาไปก่อน

กลับไปประกอบพิธีทางศาสนาที่จังหวัดร้อยเอ็ด
ซึ่งจริงถามว่าผมมีเงินมีทองไหมไม่มีเลย
ผมต้องไปขอยืมเขาไปขอคนอื่นเขา
ญาติสนิทมิตรสหายที่พอจะช่วยเหลือค่าทำศพเนี่ย
ผมก็ไปขอเขามา
กระทั่งผมสามารถที่จะประกอบพิธีศพให้กับทางเมียผมได้
แล้วคนขับรถเมคันที่เกิดเหตุนะฮะ
ก็ไปร่วมพิธีและขอขมาศพ
แต่หลังจากนั้นแหละครับหลังจากงานศพเนี่ย

ผมสอบถามความรับผิดชอบกับหน่วยงานต้นสังกัด

ซึ่งถือว่าเป็นคู่กรณีแต่ก็ได้รับคำบ่ายเบียง
ให้ไปสอบถามกับตำรวจอ้าว ไอ้เราเนี่ยไอ้ตัวผมเนี่ย
ก็ไปสอบถามตำรวจเจ้าของคดีโทรไปก็ติดต่อไม่ได้
โทรไปที่สอนอก็ติดต่อไม่ได้เหมือนกัน อืม
ไม่รู้จะพึ่งพาใครจริง
แล้วเขาพูดออกมาแบบนี้หรือผมมันแค่คนจนคนหนึ่ง

เออผมเลยตัดสินใจเลยทำอะไรไม่ได้
ผมก็เลยขอมานอนประท้วงกลางแยกรัชโยธิน
จุดที่เมียผมตายนะฮะ
ผมติดต่อเรื่องคดีมาเรื่อยถูกตัดตลอด
ผมก็รอรอไปก่อนคุณจะรีบไปไหน
คุณนฤทธิ์จะใช้ตังค์เหรอ ผมไม่ได้ขอตังค์ครับ ผมอยากรู้ว่าคดีเป็นยังไง
โทรมาเขาทำไหมถามลูกผมหรือยังว่าลูกผมทำใจได้
ยัง ผมอยู่อย่างไรหลังจากพี่ชายผมตาย
คุณดูสิเขาน้อยใจในชะตาชีวิตของเขาเหลือเกินนะฮะ

เขาบอกว่าอย่ามาหาว่าเขาอยากได้เงินเลย
ถ้าเกิดว่าเทียบกับเงินแล้วก็ภรรยาได้คืนกลับมา
เขาอยากได้ภรรยาคืนกลับมามากกว่านะ นะครับ
แต่สิ่งที่อยากได้อีกอย่างหนึ่งก็คือความเป็นธรรม
ให้กับวิญญาณผู้ตายนะฮะ

เป็นพยานที่อยู่ในเหตุการณ์ในวันที่ สิบห้า ตุลาคมนะครับ
ก็คือจ่าอากาศตรีธิดาสุมพันธ์นะครับ
ก็เปิดเผยบอกว่าในวันเกิดเหตุ
คือตอนนั้นไม่เห็นชัดว่าใครเป็นฝ่ายถูกฝ่ายผิด
แต่ก็ได้เข้าให้การช่วยเหลือด้วยการโบกรถ

ก็โบกรถอำนวยความสะดวกด้านการจราจร
ซึ่งจริงก็ไม่ใช่หน้าที่ของเธอแหละนะฮะ
เพราะเธอแค่เป็นคนที่ผ่านมาเห็นเหตุการณ์นะครับ
ตอนนั้นมีกระเป๋ารถประจำทางเนี่ย

ขณะที่รถจักรยานยนต์คันนี้ปาดหน้าเห็นหรือเปล่า
ซึ่งจ่าอากาศตรีธิดาก็บอกว่าไม่เห็นจริง
คือตอนนั้นไม่รู้หรอกว่าใครผิดใครถูก
ใครปาดหรือว่าใครขับชนใคร
ตอนนั้นพอเห็นแล้วมันก็เกิดเหตุการณ์ขึ้นแล้วนะครับ

เธอก็ได้แต่ช่วยเรื่องของการอำนวยการจราจรนะครับ
และพยายามช่วยเต็มที่ช่วยให้ถึงที่สุดนะฮะ

ขณะที่เธอกำลังขับรถจะกลับบ้านเพราะบ้านอยู่แถวนี้
บังเอิญเห็นเห็นผู้ชายคนหนึ่งอยู่ที่เกาะกลางถนน
ก็คือคนนี้แหละฮะคุณโชคชัยแหละ
เธอเห็นแบบนี้เธอเห็นว่าถือรูปของคนตาย
แล้วก็ถือป้ายในการเรียกร้องของความเป็นธรรม
เธอก็เลยลงไปคุยแล้วก็รู้เลยว่ามันเกิดเหตุการณ์ขึ้นในวันนี้
วันที่เธออยู่ในที่เกิดเหตุพอดี
นะครับเธอก็เลยสามารถที่จะเป็นพยานได้
แต่เธอก็บอกว่าเป็นพยานได้ระดับหนึ่งเท่านั้นเอง
และเธอเองจะพยายามหาทางช่วยเหลือคุณโชคชัยคนนี้

ด้านของร้อยเวรสนผลโยธินได้พาตัวของคุณโชคชัย
สักถามรายละเอียดทั้งหมดทั้งมวล
แล้วก็รอพบพนักงานสอบสวนเจ้าของคดี

เพื่อสอบถามความคืบหน้าของคดี
แล้วก็เตรียมประสานเรื่องราวร้องทุกข์ตรงนี้
ให้ผู้บังคับบัญชารับทราบ
แล้วก็แน่นอนนะครับก็ต้องถ้าร้องทุกข์ไปถึงหน่วยงานที่เกี่ยวข้องต้นสังกัดก็คือขสมก จะดำเนินการอย่างไรต่อไป
ก็ต้องให้ความเป็นธรรมกับวิญญาณของผู้ตายเขาด้วย นะฮะ ครับ ค่ะ คือถ้าเกิดว่าไปดูพยานบุคคลเนี่ย มีแล้ว
แต่ว่าไม่สามารถที่จะเล่าเรื่องราวณตอนนั้นได้ทั้งหมด
เพราะฉะนั้นกล้องวงจรปิดสำคัญ

มันน่าจะมีกล้องวงจรปิดที่จับภาพได้ชัดเจนนะฮะ

อย่าบอกว่ากล้องตรงบริเวณดังกล่าว